ต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องบีมจากจังหวัดนครสวรรค์จะต้องร่วมแรงร่วมใจตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจต่อชีวิต
ให้กับคนในครอบครัวจะสำเร็จหรือไม่มาเป็นกำลังใจกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เตรียมตัวมาดีไหมลูกบีม ดีครับ ได้มีโอกาสมาแล้วใช้โอกาสให้เต็มที่นะ
พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วขอเชิญน้องบีมมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ พร้อมครับ
คำถามจะมีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่องเดี๋ยวบีมจะต้องเลือกก่อน
ว่าจะเลือกเรื่องไหนบีมมั่นใจเรื่องไหนบีมเอาเรื่องนั้นตอบ
แล้วเก็บที่เหลือเนี่ยไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว
เพราะฉะนั้นบีมก็มีส่วนที่จะชี้ชะตาของครอบครัวเรานะลูก
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งธรรมะเรื่องที่สองผัก
เรื่องที่สามบ้านของเราเรื่องที่สี่ไม้พิรมพร
เรื่องที่ห้าวัดสุวรรณรัตนาราม เลือกธรรมะครับ

ขยายความให้ลุงฟังซิว่าทำไมเลือกตอบเรื่องธรรมะครับ
คิดว่าในใจแล้วว่าเรื่องนี้ผมน่าจะพอถนัด
ธรรมะบีมถนัดมากที่สุดแล้วผมก็ทึ่งเหมือนกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับ
เพราะว่าเห็นว่าน้องบีม
สอบได้นักธรรมโท ทำไมถึงสนใจธรรมะครับ โรงเรียนเขามีสอบธรรมะครับ ธรรมะช่วยอะไรหนูได้บ้าง ช่วยทำให้เรามีสติ ทำให้เราคิดได้ แล้วหนูรู้ไหมว่าการปฏิบัติชีวิตอยู่ปัจจุบันของหนูเนี่ย มันเข้าข่ายของธรรมะ

ตัวเลือกที่หนึ่งพระโมคคัลลานะ ตัวเลือกที่สอง พระสารีบุตร
ตัวเลือกที่สามพระอานนท์ ตัวเลือกที่สี่พระอุบาลี
ผมเคยเรียนนักธรรมตรีกับโทมาแล้วครับแต่ ผมไม่ได้อ่านมานานแล้วครับ

เรื่องที่สามครับ พระอานนท์
ตัวเลือกที่สามพระอานนท์ครับ
น้องบีมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่กาหลงแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่กาหลงขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องก็คือเรื่องผักเรื่องบ้านของเรา
เรื่องไม้พิรมพรเรื่องวัดสุวรรณรัตนาราม

ก็เลยเลือกเรื่องนี้ให้แม่ขอให้โชคดีนะครับ
เชิญแม่กาหลงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปลูกผักไว้ขายด้วยใช่ไหมครับ ค่ะ

มีใบยะนางตำลึงแล้วก็มีใบยี่หล่าค่ะ

ปลูกได้ค่ะปลูกบ้างหาบ้าง
ก็เป็นอาชีพที่ยังพอเลี้ยงครอบครัวเราได้

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เดี๋ยววันนี้เราจะให้กำตำลึงเนี่ย

กาบกล้วยแล้วก็มัดด้วยตอกนะครับ
สักกี่กรัมดี อยากกำสักกี่กรัมดี อยากกำแค่สิบกรัม ฮะ
เอาผู้ช่วยไหมล่ะอัฐกรรมคุณจะสิบกรัมอยากได้ผู้ช่วยไหม
อยากได้ค่ะ อยากได้ น้าอ้วนค่ะ อยากได้ใคร
ทำไมไม่อยากได้ผัวเราอะ ก็ ก็ยังผ่าตัดอยู่ยังทำไม่ค่อย
ไม่ค่อยคล่อง น้าอ้วน น้าอ้วนเชิญมาเป็นผู้ช่วยหน่อยครับ ยังไม่ค่อยคล่อง มา
อ้วนเคยกำตำลึงไหม ฮะ พร้อมไหมจ๊ะ พอเคยครับ พอได้ครับ
พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังโจทย์และกติกานะครับคุณผู้ชม
สำหรับข้อนี้ก็คือ แบ่งตำลึงจำนวนสิบห้ากรัมภายในเวลา สามนาทีครับ
ค่ะแม่ปลูกผักตำลึงขายเป็นอาชีพเมื่อก่อนนี้ก็มีผักตำลึงบ้างยะนางบ้างใบยี่หร่าบ้าง
เวลากำอะอยู่บ้านอะไม่ต้องแข่งกับเวลาแต่ว่ามาออกรายการมันต้องแข่งกับเวลาก็เลยตื่นเต้นค่ะ

เร็ว

พวกเราเอาใจช่วยนะแล้วขอให้ภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
ขอบคุณผู้ช่วยมากครับขอบคุณพี่อ้วนขอบคุณพี่กาหลง

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เลือกพี่ต้นค่ะ
พี่ต้นแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ต้นขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องบ้านของเรา
เรื่องไม้พิรมพรเรื่องวัดสุวรรณรัตนาราม
เรื่องวัดสุวรรณรัตนารามค่ะ

คือว่าชอบพาไปทำบุญแล้วก็พาไปกวาดวัด
เอาแล้วสิมาเจอบ้านบุญซะอีกแล้ววันนี้นะดีจังเลยอะ
ขอเชิญพ่อต้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

และอย่างวันทำบุญใหญ่วันอะไรอย่างนี้พ่อไปทำบุญกันที่ไหน?
ก็วันทำที่วัดสุวรรณตนารามนี่ครับ

นั่นแน่กำลังจะถามเลยว่าหลวงพ่อคำคือใคร
วาดที่ ที่อยู่มาองค์แรกที่ที่สร้างวัดมา

พ่อจ๋าพ่อต้องสมาธิดีนะ นึกให้ดีก่อนนะครับ เรื่องวัดสุวรรณรัตนาราม
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือหลวงพ่อคำ ชาตะสุโข ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองตัวเลือกที่สามภาพที่สามและตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
หลวงพ่อคำก็เขาก็รู้จักกันทั่ว คนมากราบไหว้บูชากันปกติผมอยู่ที่บ้านก็กราบไหว้กันทุกวัน
เห็นคำถามแล้วรูปหน้าท่านก็จำได้ทันที

ถ้าพร้อมแล้วพ่อต้นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

พ่อครับยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

อ้วนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้อ้วนขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องบ้านของเรา

ทำไมเลือกไม้พิรมพรให้กับคุณอ้วนครับ
พอน่าจะรู้ครับพอตอบ มา ฮะ
แล้วจริงใครเป็นแฟนไม้พี่ลมพรครับ
ก็ว่าแล้วเขาทำไมถึงเลือกให้กัน
เอาละครับความหวังก็ฝากไว้อีกหนึ่งข้อนะอยู่ที่คุณอ้วนนะครับ
ขอเชิญคุณอ้วนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณอ้วน คุณเป็นแฟนพี่ไมค์เหรอ?

นอกจากพี่ไมค์แล้วชอบฟังใครบ้าง
ก็ชอบหลายคนนะครับ

อ้วนบอกไม่รู้จัก ใครก็ไม่รู้

ชอบเพลงไหนมากที่สุดของพี่ไมค์

แล้วเพลงอีกเพลงหนึ่งเคยฟังไหม?

ภาพใด คือภาพปกอัลบั้มที่มีเพลง

ตัวเลือกที่สามภาพที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
ฟังหลายเพลงครับเพลงดังของไมค์ ภิรมย์พรครับ
ปกติเคยฟังแต่ในวิทยุไม่ได้ดูหน้า
ปกก็เลยใช้วิธีสังเกตเอาครับ พร้อมครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วอ้วนเลือกตอบภาพไหนครับ ที่สามภาพที่สามครับ ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สี่ข้อถ้าไม่พลาดเลยวันนี้หนึ่งล้านบาทก็ได้กลับบ้านนะครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องบีมเด็กยอดกระ
ผู้มีหัวใจอันประเสริฐคนนี้ว่าจะสามารถ
คว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้สูงสุดหรือไม่
สักครู่เดียวในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

แล้วก็มัดให้ได้ทั้งหมดสิบห้ากรัม
ภายในเวลาสามนาที
แม่กาหลงทำได้หรือไม่ได้ครับ